เรื่องของความโสดมันก็ไม่เข้าใครออกใครอะเจ๊
ไม่ใช่ว่าแบบคนจะสวยแล้วก็จะโสดเสมอไป
หนุ่มเขาก็โสดเหมือนกันนะหนุ่มคนนี้ก็โสดมานานแล้วด้วย

องพันยี่สิบ จ้าเพราะว่ายังคงย้ำชัดว่า
เรื่องรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานเหมือนเดิมเลยของแบบนี้
พี่เสนาหอยเขาบอกว่าอ้าวถ้ามันจะมามันก็มาเองแหละ

อะไรต่างนานาพี่หอยบอกโอ๊ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยจ้า
ความรักเหรอฮะก็ผมว่ามันก็ต้องมีอะนะจริงๆมันเป็นที่ชุ่มชื่นใจของของเรา
แต่เรายังไม่เจอแบบว่าเจอปั้งแล้วใช่ปั้งแล้วใช่ปั้งแล้วใช่อะไรอย่างนี้
ก็แอบชอบคนอื่นเขาไปเรื่อยก่อนดีกว่า

ตอนนี้น่าจะแบบถ้าแอบเหงาก็จะแอบเหงาที่ราวบันได
เหงาที่ราวบันไดฮะก็เพราะว่าไปตามผับต่างๆเราก็จะยืนอยู่ตรงบันไดนะครับ
ทางเข้าห้องน้ำหญิงเหมือนเดิมชีวิตเราสิบยี่สิบปีเราจะเหมือนเดิมตลอดเวลาครับ
ผมค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานนะเรื่องเรื่องของความรักผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่

มันเข็ดมันไม่เข็ดอยู่แล้วมีก็มีมาก็มาเจอก็เจอโดนก็โดนนะฮะ

โอ้โหตอบแบบ ชอบตรงโหลดที่บันไดนี่แหละ
แอบเหงาที่ราวบันไดเพลงใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวได้รู้ว่ามิติใหม่รูปแบบใหม่ของรายการนี้จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ